จะบอกว่าคลิปแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย

คือช่างไฟฟ้าปีนขึ้นไปบนหลังคา
เพื่อที่จะไปติดตั้งแผงโซลาเซลล์
ปรากฏว่าพลาดตกลงมาค่ะ

เพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบค่ะ

ทำไมยังยืนตัวตรงแล้วเดินต่อไปได้ล่ะ
ดีนะไม่ตีรังการาวดอฟด้วย

นึกว่าเป็นนักยิมนาติกลีลา

นี่เห็นไหมมีสองมุมสองคลิปนะครับคุณผู้ชม

ชาวเน็ตบอกว่าไม่หักสักคะแนนเลยนะคะ

เพราะว่ามีการดึงตัวโหนเหล็กโครงหลังคาเอาไว้
ก่อนที่จะถึงพื้นได้อย่างสวยงามนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านช่างน้อย
อยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดนครพนมนะคะ
คือเขาให้ช่างแอร์ของร้านขึ้นไปติดตั้งแผงโซล่าเซลล์บนหลังคา
แล้วช่างคนหนึ่งเกิดพลาดค่ะเหยียบพลาดแล้วก็ตกลงมาทะลุกระเบื้อง
อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะแต่ว่ายังดีหน่อยนะคะลงมาถูกท่า
ก็เลยถึงพื้นได้ปกติแบบนี้ค่ะทางช่างน้อยนะคะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้วัตถุประสงค์ของการโพสต์คือ
ไม่ใช่อยากจะโชว์อะไรนะอยากจะเตือนให้คนที่มีอาชีพช่าง
แล้วต้องไปทำงานที่สูงเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อันตรายเนี่ย
ไม่ประมาทแล้วก็ต้องระมัดระวังมีสติอยู่เสมอนะคะ